มาดูความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรกัน
คราวนี้เป็นเกษตรกรชาวสวนมะพร้าว
บอกว่าโอ้โหราคามะพร้าวตกต่ำเหลือเกิน

คือมะพร้าวเถื่อนมันทะลักข้ามชายแดน

พี่น้องเกษตรกรชาวสวนมะพร้าว
จากอำเภอทัพสแก่อำเภอบางสะพาน

รวมตัวกันเข้าพบนายพงพันธ์วิเชียนสมุทร
รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคลีขัน

หามาตรการควบคุมปริมาณการนำเข้ามะพร้าว
รวมทั้งกำจัดขบวนการลักลอบ
นำเข้ามะพร้าวตามแนวชายแดนนะครับ

ประธานกรรมการสากรชาวสวนมะพร้าวประจวบคิริขันเนี่ย
บอกว่าการนำเข้ามะพร้าวที่มีมากผิดปกติ
ทำให้ราคามะพร้าวในประเทศตกต่ำที่สุดเลยนะฮะ

เมื่อหักต้นทุนต่างนานาไปแล้ว
จะเหลือราคาลูกละเพียง๓บาทเท่านั้นเอง

เกษตรกรบอกรับไม่ไหวอยู่ไม่ไหว

ขอเรียกร้องให้รัฐบาลยุติการนำเข้ามะพร้าว

มะพร้าวผลน้ำกะทิ

มีมากกว่าในประเทศแล้วนะครับ

เฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อย
มีการนำเข้ามะพร้าวผลแล้วกว่า ห้าร้อย ล้านลูกนะคุณ
มันก็กระทบต่อมะพร้าวที่เกษตรกรของเราปลูกอยู่นะครับ

และต้องมีข้อมูลที่แท้จริง
มะพร้าวนำเข้าจากต่างประเทศ
ถึงตอนนี้ทุกวันนี้มีปริมาณเท่าไหร่แล้ว
และที่ลักลอบตามแนวชายแดน
มีปริมาณอีกมากเท่าไหร่นะครับ

ไม่เคยมีการจับขบวนการลักลอบนำเข้ามะพร้าวเถื่อน

อีกทั้งอยากขอให้ภาครัฐประกันราคามะพร้าว
ที่ผลละสิบห้าบาทได้ไหม
และหากจังหวัดยังแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้
กลุ่มเกษตรกรนั้นจะเดินทางไปยื่นหนังสือ
กระทรวงพาณิชย์ต่อไปนะครับ

ก็คือทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันเนี่ย

ก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานรวบรวมข้อมูลการนำเข้า
และการขออนุญาตทั้งจากพาณิชย์จังหวัด

ส่วนมาตรการป้องกันและลักลอบการนำเข้ามะพร้าวเถื่อน

จัดชุดเฝ้าระวังรถบรรทุกตามแนวชายแดน

หรือว่าต้องจับตาดูเลยรถที่ไม่มีใบอนุญาตนำเข้า
เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของมะพร้าวเถื่อนเหล่านี้นะครับ